เป็นเรื่องของคนขับรถเบนท์

เป็นชายขับรถเบ้นหัวร้อนลักษณะเหมือนเป็นทหารอากาศ

แต่ว่าภาพที่ออกมานะเขาลงมาจากรถนะคะ
วิ่งกลับเข้าไปในรถเลยแล้วบอกแท็กซี่บอกว่าเดี๋ยวจะเอาปืนมายิงให้ตาย

เดี๋ยวคุณผู้ชมดูคลิปตามไปเรื่อยนะคะ
จะเห็นว่ามีผู้ชายวิ่งออกมาแล้วเห็นไหม
วิ่งมากระโดดป๊าบถีบนี้เลย โอ้โห
แล้วพอคนขับแท็กซี่เขาลงมาค่ะแหม
โดนถีบประตูแบบนี้นะเขาก็ลงมา
แต่ก็รูปร่างก็ผอมบางประมาณนึงเห็นไหมคะเนี่ยเห็น
เนี่ยชี้หน้าบอกลงมาสิลงมา
เรียกเขาลงมาพอเขาลงมาน่ะเป็นยังไง

นะคะทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเรื่องราวก็คือ
เบ้นสีดำที่จอดอยู่เนี่ยมันไหลมาชนแท็กซี่เขาด้วยนะ
ก็คือรถของเขาของคนที่วิ่งมากระโดดถีบประตูรถแท็กซี่

ตรงจุดกลับรถหน้าปากซอยผนโยธิน สี่สิบแปด
โชเฟอร์แท็กซี่คือนายุทธพิชัยเทียนสว่างอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
เขาบอกว่าผู้ชายขับเบ้นคนนี้ตะโกนบอกบอกว่าไงรู้ไหม

รู้ไหมว่ากูเป็นใครกูเป็นข้าราชการขับรถหลวงนะ
อ้าวพูดมาแบบนี้เข้าตัวอีกแล้วนะจ๊ะ
โชเฟอร์อย่างที่บอกพอลงมาเห็นว่าตัวใหญ่กว่าปุ๊บ
วิ่งกลับไปเปิดฝากระโปรงรถแล้วพูดเลยบอกว่า
กูจะเอาปืนมายิงมึงให้ตาย
แล้วตอนนั้นคนก็เริ่มมามุงดูเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น

แต่ลักษณะการแต่งกายเนี่ยเขาบอกว่าคล้ายกับทหารอากาศมาก
กางเกงขายาวสีกรมท่าเสื้อคอกลมสีขาว

มีดอกช่อราชพฤกษ์ไว้ผมทรงข้างเกลียนเหมือนทหารอายุประมาณสามสิบปี
โฟเฟอร์แท็กซี่ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักบางเขนแล้วนะคะ
ให้ตำรวจติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป
อ้าวขับรถหลวงเป็นข้าราชการเดี๋ยวรอดู